คือยืนยันใช่ไหมครับพี่ว่าคือสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง เนี่ย ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่

ตอนแรกเพื่อนข้างบ้านเขาเขาได้ยินเสียงว่าร้องโอ้ยแล้วก็เรียกชื่อ ลำดวนเพื่อนข้างบ้านก็ชื่อลำดวน ลำดวนก็เหมือนเสียงแว่วเหมือนยายฝ้ายเรียกไงแล้วแกก็ เดินมาแล้วแล้วแกกลับไปฟังอีกว่ามันใช่ไหมแต่เงียบแต่ได้ยินเสียงเทปดังกวากกวากแกว่าอย่างนี้ แกเลยบอก ไบ่อยนาน ด้ดังยุดึงดึงครั้งสองครั้งแกก็รีบวิ่งไปว่าเฮ้ยมันไม่

ผู้หญิงทำไมไม่มีเสียง ก็เลยเปลี่ยนกันไปเรียก

บนก็เรียก เปลี่ยนก็เรียก น่าจะใช่คิดอยู่แต่ไม่มีใคร นาทีนั้นคิดไหม
ก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก็พอหนึ่งเก้าหนึ่งมาผู้ใหญ่บ้านมาก็เคาะประตู
เขาก็ไม่เปิดก็เลยลองไปหลังบ้านหลังบ้านเปิดตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้

เปิดกรไว้ เปิดกรไว้แบบตำรวจบอกว่าข้างในไม่มีใครเขาไปเที่ยวหรือมั้ง
มองดูแล้วดูตามตู้ไม่มีอะไร ก็ปิดบ้านไว้อย่างเก่าเพราะว่ากลัวของเขาหาย
พวกหลานสาวแกไปเขาก็ กดโทรศัพท์ดู
เพราะว่ามันมีแค่พกสองเครื่องแต่เห็นเครื่องเดียว

การไปมาหาสู่กับเพื่อนบ้านเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ยจากที่ไป